ก็สรุปคุยกันได้นะครับ
เรื่องของการจัดงานศพให้กับน้องที่เสียชีวิต

ทีแรกแม่บอกว่าเดี๋ยวก่อนยังไม่รับศพลูก
เพราะว่าพี่อีกสองคนที่เจ็บเนี่ย

ก็ไม่รู้ว่าจะแบ่งร่างยังไง

จัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพนะครับ

ใครจะอยู่ใครจะดีไม่ดีใคร

แต่มันอยู่ที่เด็กทั้งสามคนที่ยังอยู่
เรื่องของสภาพจิตใจของเด็กค่ะ

คือกลัวว่าคนที่รอดชีวิตเนี่ยนะ
เด็กทั้งสามคนเนี่ยกลัวว่าจะรู้สึกผิด
ก็กลายเป็นปมในใจไปตลอดชีวิตเลย

อายุสิบเอ็ดขวบสิบขวบอีกคนเจ็ดขวบเนี่ย

แล้วน้องคนเล็กห้าขวบเสียชีวิตนะ
ต้องจำเรื่องนี้อยู่ในหัวไปตลอดชีวิต

วันนี้นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตี
ท่านเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเด็กและวัยรุ่น

เหนือไปจากการรักษาทางร่างกาย
ที่บาดเจ็บของเด็กสามคนที่รอดชีวิตแล้ว
ปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจของเด็ก
แล้วก็ครอบครัวเด็กอันนี้สำคัญที่สุด
โดยเฉพาะสภาพจิตใจจะได้รับผลกระทบ
อย่างรุนแรงมากในช่วง สามถึงสี่ เดือนแรก

ซึ่งระยะนี้อาจจะมีทั้งฝันร้าย
มีความรู้สึกที่เศร้าหมอง
บางรายอาจจะเกิดการโทษตัวเอง
ว่าเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุของการเกิดเหตุสลด
ในครั้งนี้ซึ่งปัญหานี้ต้องได้รับการเยียวยา
จากกระบวนการทางจิตวิทยาโดยด่วนทั้งครอบครัว
คุณหมอบอกว่าทั้งครอบครัวนะทั้งตัวเด็กทั้งผู้ใหญ่ที่อยู่ด้วย
ทั้งแม่ทั้งตาทั้งยายโดยนายแพทย์สุริยะเดล
ท่านบอกว่าในอนาคตหากเด็กทั้งสามคน
ได้รับการรักษาทางกายให้หายดีแล้ว
สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาเยียวยาจิตใจ
เพื่อให้มีสุขภาพจิตที่มีความพร้อมมากที่สุด
เพราะหากว่าจิตใจของเด็กไม่พร้อม
เมื่อกลับไปอยู่ที่เดิมกลับไปอยู่ที่ที่พักเดิม
เห็นสภาพแวดล้อมเดิมก็จะทำให้เด็กจดจำภาพเก่า
ภาพเก่าๆจะวนกลับมาทำร้ายจิตใจพวกเขาได้อีก คือในช่วงแรกโดยเฉพาะใน สองสาม เดือนแรกเนี่ยเป็นเหมือนสภาวะช็อกทางด้านจิตใจนะ ที่สามารถเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกคนเลย เวลาที่เกิดความสูญเสียหรือเวลาที่เกิด ผลกระทบทางด้านจิตใจ ในช่วง สองสาม เดือนแรกเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้วแต่ในขณะเดียว
ขึ้นอยู่กับว่าถ้าในระยะสั้นได้รับการดูแลดี
ได้รับการ ประคับประคองทางด้านจิตใจ
รวมไปจนถึงสภาวะทางครอบครัวที่ได้รับการประคับประคอง
ช่วยกันเยียวยาช่วยกันดูแลเนี่ย
ผลกระทบในระยะกลางและระยะยาวเนี่ยมันก็จะค่อยน้อยลง
จะเห็นว่ามีอาการเกิดขึ้นได้ในช่วง สองสาม เดือนแรก
อาจจะมีทั้งได้ทั้งฝันร้ายมีทั้งได้ทั้งมีความรู้สึกที่ เศร้าหมอง
มีความรู้สึกบางคนอาจจะโทษตัวเองด้วยซ้ำไป
ที่อาจจะมีความรู้สึกว่าเราเป็นต้นเหตุหรือเปล่า

แต่ กระบวนการทางด้านจิตวิทยา
นี่อาจจะต้องเข้าไปช่วยเยียวยาโดยด่วนกันนะฮะทั้ง
ทั้งเด็กแล้วก็รวมไปจนถึงผู้ใหญ่ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายหรือแม้แต่คุณแม่เองก็ตาม
กรณีที่ประเมินแล้วเนี่ย
เด็กเองอาจจะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์

เพื่อที่จะได้เยียวยาสภาวะทางจิตใจ
ให้มีความพร้อมมีความมั่นคงทางด้านจิตใจ

ยังไม่น่าจะที่จะกลับไปสู่สภาพสิ่งแวดล้อมเดิม
เพราะว่าในสภาพสิ่งแวดล้อมเดิมเนี่ย
ภาพที่จดจำนี้มันยังคงจดจำได้อยู่
ลองดูว่ามันมีพื้นที่ไหนแม้แต่ในบ้าน

วิธีการมองในเรื่องของความเสี่ยง
ก็คือให้มองในเชิงลบไว้ก่อนว่า

แต่ให้มองจุดต่างเหล่านี้ไว้ก่อนว่า

ถ้าเกิดเนี่ยเราจะมีวิธีในการป้องกัน
คือการกระทำการป้องกันไว้ล่วงหน้าไว้ก่อนเลย
นี่ฮะคุณหมอบอกว่า สามสี่ เดือนแรกเนี่ย

ลองคิดดูว่าถ้าเด็กหายดี
พักฟื้นจากโรงพยาบาลบอกไปพักฟื้นต่อที่บ้าน

ในช่วงนี้อาทิตย์สองอาทิตย์

หรือคุณตาคุณยายหรือคุณแม่ที่ต้องกลับทุกวัน
ไปนอนพักไปอาบน้ำอาบท่าไปกินข้าวก็ต้องไปเจอที่
ที่ห้องนั้นระเบียงนั้นอาคารด้านล่างตรงนั้นเนี่ย
เพราะฉะนั้นคุณหมอเลยฝากบอกว่าหน่วยงานของรัฐเองโดยเฉพาะกรทม
หรือว่าจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ในช่วงเวลานี้อย่างเช่นไปดูที่ที่พักไปสำรวจดูว่าเออตรงไหน
ที่มันทำให้ปลอดภัยขึ้นได้ไปจัดการอะไรให้มันดูส
ภาพแวดล้อมให้มันเปลี่ยนไปจากเดิม

จะได้ช่วยเหลือเยียวยาจิตใจของครอบครัวเขา
ก็เห็นคุณแม่เด็กก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย